คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่จันทบุรีนะครับ

ชาวบ้านเขาก็แหมอกสั่นขวัญแขวนกันไปหมด
กลัวนะเอาจริงดิฉันก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ชอบวิ่งสวนสาธารณะ
คือเดี๋ยวชื่อเสียงของสวนสาธารณะที่จันทบุรีก็จะเสียหาย
คือที่ไหนก็อันตรายถ้าไปวิ่งดึกดึกเนี่ยอ่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะอ่า
เธอบอกว่าเธอไปวิ่งออกกำลังกายอยู่ตอนสามทุ่มของวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา

มีพลเมืองดีไปช่วยไว้ได้ทันแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเนี่ยโอ้โห
เขาอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชายมันมาจับตัวจะเอาไปข่มขืน

แต่เธอก็ตะโกนร้องจนมีคนมาวิ่งวิ่งมาเจอแล้วก็มาช่วยกัน

ส่วนคนร้ายเนี่ยมันหลบหนีไปได้นะครับ
ผู้ที่เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็เตือนภัยนะครับบอกว่าเมืองจันทร์ยามค่ำคืนน่ากลัวมาก
เกิดเหตุผู้หญิงโดนทำร้ายร่างกายฉุดเข้าไปหลังป้ายสวนสาธารณะ
หวังจะข่มขืนผมเพิ่งถึงสนามได้ไม่ถึงสิบนาที
มีคนเรียกให้ช่วยจับคนร้ายวิ่งไปดึงไว้จนรถล้มจับตัวได้แต่ดึงไม่อยู่
มันวิ่งหนีเข้าไปฝั่งสนามกีฬากลาง
รถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่คือรถของคนร้าย
ระวังกันไว้ด้วยนะคนที่ชอบออกกำลังกายช่วงกลางคืน
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
แล้วเขาก็โพสต์เช็คอินเอาไว้นะฮะที่สวนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์เทศบาลเมืองจันทบุรีนี่ฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ได้เจอกับผู้ที่โพสต์ข้อมูลนะครับชื่อว่านายสุทัศน์กิจสวัสดิ์อายุสามสิบปี
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือ คืนยี่สิบสองพฤศจิกายนช่วงสามทุ่ม
เขาไปวิ่งที่สวนสาธารณะสวนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เข้าไปดู
แล้วว่ามีคนกำลังช่วยกันจับตัวผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะหนีออกไป
เขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปดึงรถแล้วก็ล็อกตัวชายคนนี้ไว้ได้
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจกันนะครับก่อนจะเอามาโพสต์เพื่อเตือนภัย
ถ้าเราไม่ระวังอะผมมองว่าเฮ้ยเราเจอเหตุการณ์นี้มากับตัวนะเว้ยเราขอขอแชร์ก่อนแล้วกัน

ต่อให้ถ้าผู้ชายถ้าไม่โดนข่มขืนอาจจะโดนป้นนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอตหรืออะไรอย่างนี้
โทรศัพท์เงินก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์
ผมก็เลยเข้าชาร์จเลยก็เลยใส่เลยผมเลย
กดหลังทั้งบีบคอเหยียบทุกอย่าง
พี่ขู่ด้วยนะบอกเฮ้ยพี่เฮ้ยกู

ก็เลยมันไม่มีคนช่วยก็เลยแล้วมันก็หลุด
ไปแล้วจังหวะหลุดมือเสร็จแล้วมันก็วิ่งข้ามถนน

เพราะจังหวะนั้นถ้าเข้าไปในความมืดไม่รู้มันจะมีปืนหรือมีมีดอะไรออกมา
ยังไงก็น่าจะจับได้โอ้อิดโรยครับ
ขวัญเสียแบบมีเขาบอกว่าโดนอุดปากโดนบีบคอแล้วแบบมีแผลถลอกมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ไม่รู้ว่าเขาจะข่มขืนหรือเขาจะฆ่า อาการเหมือนคนเมายาเลยครับแต่แรงเยอะมากด้วย

ท่านไหนชอบวิ่งช่วงค่ำมืดบ้างเนี่ยนะอาจจะเวลาสะดวกช่วงนี้นะฮะ
ที่ไหนอันตรายยังไงบ้างลองส่งข้อมูลบอกข้อความกับเราหน่อยนะฮะ
คือจริงแล้วปกติสวนสาธารณะเนี่ยไม่แน่ใจว่าที่นี่เขามีเวลาเปิดปิดหรือเปล่า
อย่างของสวนลุมบ้านเราเนี่ยค่ะเขาจะมีเวลาปิดมันจะอยู่ได้ไม่ถึงดึกขนาดนี้
ก็ต้องถามแฟนข่าวของเราที่อยู่ที่จันทบุรีนะฮะท่านที่ไปวิ่งสวนสมเด็จพระเจ้าตากศิล
บอกหน่อยสภาพพื้นที่เป็นยังไงหรือที่อื่นตรงไหนเป็นยังไงบอกมาก็ได้นะฮะ
จะได้เป็นสื่อกลางช่วยเตือนภัยกันแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
มีคนหนึ่งที่เขาไปช่วยด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าคุณจารึก
เกิดบุญศรีอายุสี่สิบแล้ว บอกว่าเมื่อคืนนี้ คืนที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ทุ่ม ชายคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ไปจอดอยู่ที่สวนสาธารณะ
แล้วเดินไปใต้ต้นไม้ใหญ่ริมน้ำนะ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่แถวนั้น
ก็บุกเข้าไปจะปลูกปั้ม จับผู้หญิงกดลงพื้นแล้วพยายามข่มขืน
แต่ผู้หญิงเขาขัดขืนค่ะผู้หญิงก็ถูกต่อยไปหนึ่งครั้งอ่ามีคนเห็นได้ยินเสียงฮะ
ก็มาช่วยกันพลเมืองดีราวสี่ห้าคนดึงตัวผู้ชายออกมาจากผู้หญิง
แล้วช่วยกันจับตัวไว้แต่เอาไม่อยู่ฮะมันสะบัดหลุด
วิ่งไปที่รถจักรยานยนต์สตาร์ทเครื่องจะหลบหนีนะขี่ไปได้แค่สามสี่เมตร
มีคนวิ่งเข้ามาแล้วช่วยกันดึงรถจักรยานยนต์คนร้ายไว้
แต่คนร้ายรูปร่างสูงแล้วก็แรงเยอะมากก็เลยสะบัด
แล้วก็วิ่งฝ่าวงล้อมไปได้อีกโดยทิ้งรถจักรยานยนต์ของตัวเองเอาไว้
นี่ฮะ ซึ่งคุณจารึกเนี่ยบอกว่าหลังจากชายคนนี้หลบหนีไปแล้ว
ตำรวจกับกู้ภัยก็มาถึงช่วยกันตามหาแต่ไม่เจอนะฮะ
หายังไงก็ไม่เจอมันมืดแล้วด้วยก็ได้แต่รถของกลางนั่นแหละ

จัดจัดจัดตรงนั้นนะครับกล่าวว่าจะที่จะจะทำอะไรไม่ดีได้ตรงนั้นเลย
ถ้าไม่มีคนตรงนั้นผู้หญิงนี่แย่แน่เลย
เพราะผมอยู่ตรงนี้ก็เห็นอยู่แต่มันไกลก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้
เพราะมันที่สาธารณะใช่ไหมใครจะคิดว่าจะทำแบบนี้
ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับผู้หญิงหลายคนที่บางครั้งเขาก็อาจจะมานั่งเล่น
เขาไม่มีอะไรเขามานั่งเล่นชมวิวดูน้ำอะไรเขาเนี่ย
เพราะมันยังไม่ดึกอะ มันก็อันตราย
เมื่อคืนผมคิดว่าอยากจับให้ได้นะอยากช่วยจับให้ได้
ผมพยายามนั่งทนนะผมคือผมมานั่งจอดรออีกนั่งรออยู่ประมาณถึงตีหนึ่ง
แล้วผมออกไปไม่ไหวแล้วเริ่มง่วงจับออกไปซะ
คนอย่างนี้มันเป็นภัยสังคม อันตราย
คือก็ต้องยอมรับว่าเวลาดึกที่สวนสาธารณะที่เขายังไม่ถึงเวลาปิดเนี่ย
บางทีก็ไม่ได้มีแต่คนที่มาวิ่ง อ่าบางคนเขาก็มานั่งเล่นดูลมชมวิวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ
แต่มันอันตรายโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะ
คดีนี้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีบอกว่ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับอ่า
คาดว่าน่าจะรู้จักกับหญิงผู้เสียหายนะ
เห็นนั่งอยู่ก็เลยตั้งใจเดินเข้าไปหาแล้วก่อเหตุ
หญิงผู้เสียหายเนี่ยอายุสี่สิบตำรวจเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เข้ามาแต่เมื่อวานเธอมาแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ข้อมูลเพิ่มเติมที่เราได้เนี่ย
จากชาวบ้านที่ไปช่วยแล้วเห็นหน้าคนร้ายเนี่ย
บอกว่า ในคนนี้เนี่ยนะเคยก่อเหตุข่มขืนหญิงสาวในสวนสาธารณะแห่งนี้มาแล้วฮะ

เคยก่อเหตุมาแล้วครั้งก่อนเนี่ยก่อเหตุห่างจากจุดเกิดเหตุเมื่อคืนเอาไว้ประมาณสองกิโลเมตร
แต่ครั้งนั้น ฝ่ายหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเขาไม่แจ้งความ
คือเขาคงจะกลัวอับอายอะไรอย่างนี้
มันก็เลยอยู่รอดมาแล้วเมื่อคืนนี้ก็ไปก่อเหตุอีก

ฝากตำรวจด้วยแล้วกันนะคะเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ